เป็นการที่จะแสดงให้เห็นถึงว่าเราตั้งใจที่จะ อยากจะ ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนจริงๆ
แล้วก็จบท้ายด้วยคำว่าจู้หนี่ซินเหนียนไขว้เลอนะครับ
ก็เป็นการอวยพรก็นึกว่าเป็นเป็น เป็นการให้สัมภาษณ์ธรรมดาครับ
ไม่ได้คาดหวังว่าจะมี ผู้คนได้เห็นภาพนี้ มากขนาด สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านคน

โปรดติดตามตอนตอนต่อไป
สิ่งที่ได้พูดไปก็พูดจากใจ นะครับว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ประมาณวันที่เป็นช่วงต้นเดือนมกราคมแล้วก็ได้ไปต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ สนามบิน แล้วก็เมื่อมีผู้
ผู้สื่อข่าวมาสัมภาษณ์เป็นผู้สื่อข่าวจีน
เขาก็บอกว่า ตอนนี้ ใกล้ตรุษจีน Minister and Health Minister. I think.
เขาขอให้ผมได้อวยพร พี่น้องชาวจีนนะครับ

ผมก็ ใช้ความรู้เล็กๆน้อยๆที่พอพูดภาษาจีนได้
ก็พูดออกมาเป็นภาษาจีน
พูดแบบนี้นะครับเป็นการที่จะแสดงให้เห็นถึงว่า
เราตั้งใจที่จะอยากจะ ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนจริงๆ

ไม่ได้คาดหวังว่าจะมี ผู้คนได้เห็นภาพนี้ มากขนาด สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านคนนี่ฟังแล้วก็ขนลุกนะครับ